เด็กผ่านไปแล้วคุณผู้ชมบอกน้องเด็กทำอะไรก็น่ารักไปหมด
เอานอกเหนือจากเด็กผู้ใหญ่เขาก็มีการแข่งขันเหมือนกันคุณผู้ชมค่ะ
สำหรับการแข่งขันกีฬาพื้นบ้านสตรีสากลสตรี

สอสติสนุกและสะดุดครับ
สะดุดด้วยสะดุดแน่นอนนะคะ
สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ค่ะ
ในจังหวัดสตูนเนี่ยนะคะเขามีการจัดกิจกรรมโครงการสตรีสากลสตรี สี่จุดศูนย์ ประจำปี
ที่บริเวณสนามสารกลางจังหวัดสตูน
งานนี้โอ้โหขนกีฬาสนุกกีฬาพื้นบ้านมาสร้างความสนุกสนานมากมายเลย
เริ่มจากนี่กีฬาพื้นบ้านปิดตาแต่งหน้า
คือดูจะสนุกสนานคื้นเครงกันมากนะคะสำหรับคนที่ปิดตานะคะ
แต่คนที่เปิดตาแล้วถูกแต่งเนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่นะคะ
นอกจากนี้ก็ยังมีการนี่แข่งขันเดินกะลา
ดูยังไงยังไงก็ต้องเปลี่ยนชื่อเป็นวิ่งเถอะวิ่งกะลา
ถ้าเดินเนี่ยจะแพ้นะคะเพราะแต่ละคนเขาบอกวิ่งเร็วแรงแซง สี่จุดศูนย์ ไปเรียบร้อยแล้วตอนนี้
ใช่ค่ะวิ่งกันดีนะคะระวังกะลาแตกนะคะ
ก็หวัดเสียวเหมือนกันนะคะแต่สนุกดีเป็นกีฬาพื้นบ้านที่เล่นกันมาตั้งแต่เด็กนะ
และไฮไลท์เด็ดสำหรับกีฬาพื้นบ้านของที่นี่จะเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากนี่ค่ะคุณ

เกมลากต่อหรือลากกลับมาค่ะ

งานนี้นะคะลากกันไปค่ะคุณค่ะ

ฉันว่าก็คงแสบทั้งสองแหละไหมคะ
คุณพูดอะไรออกทีวี

ก้นขออภัยในความไม่สะดวก

อ๋อเพราะว่าเอาเค้กมันต้องกำให้แน่นใช่ไหมแสบมือ

เวลาแบบลากไปมันก็เสียดสีกับพื้น
อนด้วยแสบผงแสบผิวอะไรก็ว่าไป
มันไถไปอย่างนี้มันจะเกิดความร้อน
พอมันเกิดการเสียดสีเกิดความร้อนแล้วเนี่ย
บ้านท้ายของคนที่นั่งเนี่ยเชื่อเหลือเกินว่า
มันจะไม่สามารถทานความร้อนได้ขนาดนั้น

นะคะก็เป็นการจัดการแข่งขันสร้างความสามัคคี

คนลากก็สนุก
คนนั่งอาจจะไม่ค่อย นี่นี่ดิฉันว่า

คือต้องเอาขาบอกแล้วบอกไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วพอก่อน
จริงบางคนไม่ได้แสบอย่างอื่นหรอกแสบผิว
อ๋อแดดมันร้อน เอาล่ะ คิดอะไรกันไปมากมาย